ความคืบหน้าคดีหญิงสาวชาวขอนแก่นที่ถูกอดีตสามีเนี่ย
ฆ่าแล้วเอาศพไปทิ้งที่ชัยภูมิ
ล่าสุดจับตัวคนก่อเหตุได้แล้วนะครับ
เขาก็ยอมรับสารภาพว่าลงมือทำจริง
นี่เป็นคำรับสารภาพของนายอนุกูลคูณจันทึกนะฮะ ชื่อเล่นชื่อท็อปนะครับอายุสามสิบเจ็ดปี เป็นผู้ต้องหาที่ก่อเหตุฆ่านางสาวกนกพร
จิตหรือว่าจิ๊บนะฮะที่เป็นอดีตภรรยาของเขา คุณกนกพร คุณจิ๊บที่เสียชีวิตเนี่ยอายุสามสิบหกปีนะครับ นายอนุกูล
รับว่าลงมือฆ่าอดีตภรรยาจริงเพราะเคลียร์ปัญหากันไม่ลงตัว
แล้วก็เจ็บใจที่ถูกครอบครัวของอดีตภรรยาทอดทิ้ง
เพราะเห็นว่าตัวเองเนี่ยหมดตัวทำธุรกิจเจ๊งไปห้าล้าน
นี่คือคำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุนะครับ
ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางผู้ตายด้วยที่เขาไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้แล้ว

ชุดสืบสวนของภูทรจังหวัดแล้วก็สพแก้งเคราะห์เจ้าของพื้นที่เนี่ย
วันนี้นะฮะได้นำกำลังเข้าจับกลุ่มในท็อปนะครับ
ที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมานะครับ

หลังจากที่หนีมากบดานอยู่ที่นี่

อำพลางตัวด้วยการไปเป็นพ่อค้าขายเสื้อผ้า

สุดท้ายก็ถูกจับจนได้
ตำรวจคุมตัวคนก่อเหตุกลับมาที่สพแก้งเคราะห์นะฮะซึ่งเป็น ท้องที่ที่เจอศพนะครับที่ชัยภูมินะฮะ
ถือว่าเป็นเจ้าของคดีที่นี่นะครับเพื่อให้พาตัวผู้ต้องหา ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
คือเดิมทีเนี่ยจะทำแผนที่รีสอร์ทที่ในท็อปบอกว่าลงมือฆ่าอดีตภรรยาที่นี่นะครับ
ที่อำเภอภูเวียงแต่ว่าในท็อปเนี่ยขอใช้สิทธิ์ไม่ไปนะฮะก็เลยต้องนำนำตัวกลับมาที่สพแก้งคลอนะครับ
ท็อปสารภาพว่าวันเกิดเหตุคือวันเดียวกับที่ศาลมีคำตัดสินว่าให้เขาเนี่ย
ต้องหย่าร้างกับทางจิ๊บ ทำให้ตัวเขา ไม่พอใจ
ก็โทรศัพท์นัดจิ๊บให้มาเจอที่ปั๊มน้ำมันที่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น
ก่อนที่จิ๊บนะจะจอดรถทิ้งเอาไว้แล้วก็ขึ้นรถมิซูบิชิปาเจโร่ไปกับเขา
เพื่อไปที่รีสอร์ทซึ่งอยู่ห่างจากปั๊มน้ำมันหนึ่งกิโลเมตร
ท็อปอ้างว่าก็ต้องการนัดอดีตภรรยามาเคลียร์ใจกัน
อยากจะขอคืนดีด้วยแล้วก็ดื่มเบียร์ไปด้วย
ระหว่างที่พูดคุยกันเพื่อจะขอคืนดีจิ๊บยังไงก็ไม่ยอมคืนดี
ทำให้ตัวเขาโมโห ก็เลยไปตัดสายยางท่อน้ำในห้องนะฮะ
อ่างล้างหน้าในรีสอร์ทเนี่ยเอามารัดคอ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่รีสอร์ทที่เขาขับรถมานี่นะครับ
ทีนี้ในท็อปเนี่ยอ้างว่าสายยางที่ตัดมาเนี่ยมันสั้นเกินไป
เขาก็เลยต้องใช้มือเนี่ยบีบคอจิ๊บอีกทีหนึ่ง
นี่ไงคะสายยางที่ถูกตัด
คือตัดไปแล้วนะแต่ว่าที่ได้มาเนี่ยผู้ต้องหาบอกมันสั้นไป
รัดคอไม่ได้เลยต้องใช้มืออีกนะฮะ
ทำให้เขาเนี่ยบีบคออดีตภรรยาจนเสียชีวิตคามือ
จากนั้นพอตอนค่ำด้วยความกลัวนะ
ก็เลยเอาศพของอดีตภรรยาของเขา
ขึ้นรถมิซูบิชิที่ขับมาเนี่ยฮะตั้งแต่ตอนกลางวันเนี่ย
เอาใส่เบาะหลังแล้วก็ขับออกจากรีสอร์ท
ขับมุ่งหน้าไปตามถนนสายแก้งเคราะห์หนองเรือไปถึงกมที่สิบเอ็ด
ริมถนนสายอำเภอแก้งเคราะห์ห่างจากอบตบ้านแก้งห้าร้อยเมตร
ก็จอดรถแล้วก็เอาศพของอดีตภรรยาของเขาลงจากรถ
เอาไปทิ้งที่ป่าข้างทาง ด้วยการค่อยกลิ้งลงไปข้างทาง
นี่เป็นตอนที่ขับรถออกไปนะครับ ซึ่งตอนนี้ คือคุณจิ๊บเสียชีวิตแล้ว ค่ะ
แล้วศพอยู่เบาะหลังรถนี่ฮะ ไปถึงป่าข้างทางก็ค่อยกลิ้งศพลงไป
แล้วก็ขับรถไปเลยนะฮะ ขับรถที่ใช้ก่อเหตุหลบหนีไปที่หมู่บ้านลำนาราย
ตำบลลำนารายอำเภอชัยบาดานจังหวัดลบบุรีที่เป็นบ้านเกิด
เอารถที่ใช้ก่อเหตุไปจอดทิ้งไว้ที่บ้าน แล้วก็หนีต่อไปที่สระบุรี
แล้วก็เดินทางเข้ากรุงเทพต่อ ก่อนจะขึ้นรถโดยสารจากกรุงเทพ
ไปหาเพื่อนที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา แล้วก็ไปอำพรางด้วยการไปเป็นพ่อค้า
นี่เห็นไหมฮะโอ้โหดูสิไปนู่นไปนี่ไปนั่น
กะว่าไม่ให้ตำรวจตามตัวเจอเลย
ระยะทางรวมแล้วเนี่ยฮะหกสิบสามกิโลหกร้อยสามสิบสามกิโลเมตร
ระหว่างการคุมตัวในท็อปไปทำแผนนะครับ
ตรงจุดที่ทิ้งศพของจิ๊บนะฮะเขาขอใช้สิทธิ์ไม่ไปที่รีสอร์ท ค่ะ
แต่ไปที่จุดทิ้งศพนะฮะ ตำรวจก็เนี่ยต้องใช้กำลังเยอะหน่อยนะครับ
เนื่องจากเกรงว่าจะถูกรุมประชาธรรม
เพราะว่าญาติพี่น้องเพื่อนของผู้ตายเขาโกรธแค้นมาก
แต่ก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรรุนแรงเกิดขึ้นนะครับ
ก็ใช้ตุ๊กตามีเนี่ยมาแทนศพของผู้ตาย
ใช้เวลาทำแผนอยู่สิบห้านาทีนะฮะก็คุมตัวไปที่โรงพักต่อ
ท็อปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
หลังจากคุมตัวเสร็จกลับมาที่สพแก้งเคราะห์
ก็นำตัวเข้าห้องคุมขังผู้ต้องหา
ผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามนะฮะ
เขาบอกว่าเขาไม่มีเจตนาจะฆ่านะ
อยากขอโทษไปยังครอบครัวของอดีตภรรยาด้วย

ระยะเวลาจากวันเกิดเหตุนะครับสิบเก้าธันวาคม

นะฮะยี่สิบสามธันวาคมก็เท่ากับว่า

ในการสามารถติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีได้

ระบุว่าผู้ต้องหาสารภาพทุกข้อหานะครับ
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และข้อหาซ่อนเร้นอำพลางศพนะครับ
เดี๋ยวถ้ามีการขยายผลแล้วพบข้อหาอื่นเพิ่ม

ในเขตของภูเวียงแล้วก็นำศพมาทิ้งในเขต
ให้การสารภาพ ให้การรับสารภาพนะครับ
มันมีประเด็นเรื่องที่ในท็อปเนี่ย
อ้างว่าถูกครอบครัวฝ่ายหญิงกีดกันด้วยนะ
หาว่าครอบครัวฝ่ายหญิงเนี่ย ทอดทิ้งเขา
เมียก็ทอดทิ้งเขาเพราะเขาเนี่ยหมดตัว

ก่อนที่จะนัดมาเคลียร์กันแล้วก็บอกว่า
ภรรยาไม่ยอมคืนดีก็เลยลงมือทำร้ายจนเสียชีวิต

จากการตรวจสอบจากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่เนี่ย
พบว่า ตัวของในท็อปเนี่ย เขาติดการพนันนะ
แล้วเขาสร้างหนี้สินไว้เยอะมากไม่ใช่ว่าทำธุรกิจเจ๊ง
ทางครอบครัวของฝ่ายหญิงเนี่ย ก็เลยตัดสินใจนะฮะ

ตัดสินใจขอเลิกแต่เขาไม่ยอมเลิกก็เลยจ้างให้เลิกนะฮะ
ทีนี้เขาก็ไม่ยอมนะครับเลยต้องมีการยื่นเรื่อง
ไปยังศาลเพื่อขอฟ้องหย่านะฮะเมื่อพฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เอง
ทำเรื่องฟ้องร้องขอหย่ากับในท็อป
แต่ตัวในท็อปเองไม่มาสืบพยานตามสารนัด ศาลจังหวัดชุมแพรที่ขอนแก่น
ตัดสินให้ทางผู้ตายเนี่ยเขาชนะคดีและได้เป็นผู้ดูแลลูก
คาดว่านี่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ในท็อปไม่พอใจ
แล้วก็ต้องการนัดให้ผู้ตายเนี่ยมาเคลียร์ปัญหา
แต่สุดท้ายเนี่ยก็ไปฆ่าเขานะครับ
พ่อของผู้ตายนะครับบอกว่า เคยให้เงินในท็อปนะฮะในท็อปเนี่ยติดพนันอย่างหนัก
มีหนี้เป็นล้านนะฮะราวหนึ่งล้านบาทนะแปดเก้าปีที่ผ่านมาเนี่ย
อยู่กับลูกสาวไม่เคยมีอะไรดีขึ้น
เงินหนึ่งล้านที่ให้ไปนี่เป็นก้อนสุดท้ายนะครับ
ที่ทางลูกสาวเนี่ยไปกู้แบงค์มาให้นะครับ
ในท็อปก็เอาไปนะ แล้วก็เอาเงินเนี่ยไปออกรถจักรยานยนต์ที่มีราคาเนี่ยราวหนึ่งแสน
อันนี้ราคาดาวนะฮะ แล้วก็ไม่ส่งค่างวดอีกเอาไปจำนำอีก
รถคันนั้นตอนนี้ยังหาไม่เจอนะฮะ มีทั้งรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์ด้วย
ลูกสาวก็ต้องไปไล่ส่งเงินทั้งที่ไม่เห็นรถแล้วก็เลี้ยงลูกเพียงคนเดียว
มาถึงรีสอร์ทพยายามขอคืนดีเขาไม่ยอม
เขาบอกมันจบแล้วนี่ไปรัดคอเขาจนตาย
เราได้สิ่งที่ในท็อปเนี่ยพูดกับพนักงานสอบสวนนะฮะ
เป็นจังหวะที่นั่งรถมากับตำรวจนะครับ คือผู้ต้องหาเนี่ยยังอ้างนะ
บอกมันมีอีกสาเหตุหนึ่ง อันนี้เขาอ้างนะฮะ
ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางผู้ตายด้วยนะครับ บอกว่าเขาจับเรื่องการนอกใจได้
ว่าไป พบกับเพื่อนของตัวเขา เราเป็นคนลงทุนให้
เกิดเหตุนี้คือไปส่งไว้ แล้วตอนเที่ยงออกมาหากันอีก อ๋อ ครับ ครับ
แสดงว่าไม่ได้ไม่ได้คิดจะทำแบบนี้ ไม่ได้คิดครับ
คือจังหวัดได้นั่งคุยกันไปแล้วก็ แล้ววันเสาร์นี่คือคือไม่เห็นเขาคุยกับ
ไอ้ผู้ชายใช่ไหม ไม่เห็นเนาะมาเห็นวันอาทิตย์ อ๋อ ไม่เห็นครับ ใช่ครับ
ผู้ชายที่ไหนที่เขาคุย ผู้ชาย กลุ่มเดียวกันนี่แหละครับ
มันเพื่อนผมกินเหล้ากับผมนี่ อ้าวเหรอ เพื่อนกัน
ผมหลอกผมมันจะหลอกให้มันออกมา
แต่มันไม่ได้อยู่แล้วเมียผมก็ไม่หลอกให้ด้วย
เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุนะฮะ

ซึ่งตำรวจบอกว่าผู้ต้องหาก็อ้างได้หมดนั่นแหละ

ไหมเพราะว่าทางผู้ตายเขาไม่มีสิทธิ์มาชี้แจงอะไรแล้ว

แล้วก็ดูพฤติการในการก่อเหตุนะคะ